ต้องขออนุญาตจริงนะครับเพราะว่าคดีกำนันนกเนี่ย
ประชาชนให้ความสนใจ เอาเรื่องแรกก่อนเลย ครับ ครับ
ทำไมต้องโอนคดีจากภูทรภาคเจ็ด มาที่สอบสวนกลางมาที่กองปราบปราม
ผมเรียนพี่ภาคภูมิแบบนี้ก่อน ครับ
ปีที่ผ่านมาที่มีการตั้งตำรวจกองปราบขึ้นมา
มีหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งเลย เป็นอันดับหนึ่งเลยคือ
การปราบปรามผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้างและผู้ร้ายสำคัญ
ประเด็นที่สองเป็นคดีที่ประชาชนสนใจ
เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญประชาชนที่รู้สึกประชาชนรู้สึกว่าใจร้ายโหดเหี้ยม
และเป็นคดีที่มีความสลับซับซ้อนเกิดขึ้นหลายพื้นที่
นี่คือ งานที่ตำรวจกองปราบรับผิดชอบมาแล้วเจ็ดสิบห้าปีครบเจ็ดสิบห้าปีปีนี้
มันคือภารกิจหลักอยู่แล้ว เป็นภารกิจหลัก
ประเด็นที่สอง สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ไว้ใจ
ให้กองบังคับการปราบปราม มีหน้าที่เป็นเลขา
ศูนย์มือปืนผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้างมาตั้งแต่ปีสี่แปด
นานมาแล้วนะปีสี่แปดเนี่ยเราเป็นเลขาของศูนย์มือปืน

ศูนย์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้างและผู้ร้ายสำคัญ

มีศูนย์ปราบมือปืนอยู่แล้วผู้มีอิทธิพลอยู่แล้วใช่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วใครเป็นผู้การกองปราบ
ใครเป็นตำรวจกองปราบต้องมีหน้าที่ปราบปรามผู้อิทธิพล
สืบสวนจับกลุ่มทั้งประเทศ โดยที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้การกองปราบที่สำคัญก็เป็นท่านอัศวินขวัญเมืองนะครับ
พี่วินัยทองสอง นะครับ ท่านจิรภพภูริเดชก็เคยเป็นผู้การกองปราบ ครับ
ปัจจุบันเป็นผู้จัดการสอบสวนกลาง ถ้าพี่ถามผมว่าทำไมปัจจุบันนี้ ครับ
ทำไมคดีกำนันนก ถึงต้องโอนย้ายมาที่ ตำรวจกองปราบ
มีสองประเด็นประเด็นแรกเรามีหน้าที่สืบสวนปราบปรามผู้มีอิทธิพล

ใช่พอกำนันนกเนี่ยนะครับ เบื้องต้นเราตรวจสอบแล้ว
น่าจะเข้าข่ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการหัว
ประเด็นที่สองกำนันนกเนี่ยมีลูกน้องนะครับ
ลูกน้องที่พกปืนเดินติดตามตัวตลอด
ซึ่งมีพฤติการที่ทำให้ประชาชนหวาดกลัวเกรงกลัวทำให้ฝ่ายตรงข้าม

ท้ายมายิงสารวัตรสิวในบ้านที่มีคนอยู่จำนวนมาก
นี่เข้าข่ายผู้มีอิทธิพลแล้ว ยังไม่พอนะครับ อ่า
ตอนปีหกห้าคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ที่ สี่สามเจ็ด ทับสองห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด กันยา
เกี่ยวกับเรื่องอำนาจการสอบสวนภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ตำรวจให้อำนาจการสอบสวนให้ตำรวจกองปราบเนี่ย
สอบสวนคดีที่ผู้ต้องหานะเป็นผู้มีอิทธิพล
ประเด็นที่สองให้กองปราบสอบสวนผู้ต้องหา
หรือคดีที่ประชาชนให้ความสนใจหรือสื่อมวลชนสนใจ ครับ
ทั้งสองเรื่องเนี่ยไม่แปลกเลยนะครับ
เพราะหลังจากเกิดเหตุวันที่หก เกิดเหตุวัน
มีการยิงสารวัสสิวนะครับ ชุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะครับ

ชุดของตำรวจกองปราบลงพื้นที่ร่วมทำการสืบสวน
ท่านรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะครับ

ก็คือท่านรองรองพอตรบิ๊กโจ๊ก ใช่
ผู้จัดการสอบสวนกลางก็สั่งเต็มกำลังไม่ว่าจะเป็นชุดหนุมานนะ
ฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวนลงพื้นที่ร่วมกับตำรวจภูทรภาคเจ็ดเลย ทั้งหมด ครับ
วันแรกนะครับวันที่สองมาวันที่เจ็ดเกิดเหตุวันที่หก
วันที่เจ็ดมากำนันนกมามอบตัวเนื่องจากถูกออกหมายจับข้อหาใช้ให้ผู้อื่นฆ่า นะครับ
พอวันที่เจ็ดมานะครับในเย็นวันนั้น นะครับ ทางสำนักงานตำรวจเห็นแห่งชาติเห็นแล้วว่า
คดีนี้เป็นคดีผู้มีอิทธิพลเป็นคดีอุกชะกันเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ประชาชนเฝ้าจับตาอยู่
วันที่เจ็ดเนี่ยในคดีฆ่าเนี่ยโอนมาที่กองปราบเลย ในวันที่เจ็ดเลยนะครับ

ทำไมเพิ่งมาเป็นข่าว คนก็เลยงง
อาจจะยังไม่ได้ชี้แจงต่อประชาชนมาก

วันที่เจ็ดแล้วนะครับให้คดีนี้มาอยู่ในมือกองปราบ
ให้มาขึ้นให้มาพิจารณาที่ศาลอาญา เพื่อป้องกันการแทรกแซง
เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้มีอิทธิพลหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาแทรกแซงได้ในเรื่องนี้

แค่สามวันต่อมา หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยสามวันเนี่ย

ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีชุดสจชคุดภาคเจ็ด
ชุดตำรวจกองปราบเนี่ยลงพื้นที่สามวัน
เรารู้แล้วมีตำรวจอีกหกคน
เข้ามาช่วยเหลือผู้ต้องหาเข้ามาทำลายพยาหลักฐานนู่นนี่นั่น

และซุกซ่อนทำลายพยานหลักฐาน
แต่คดีนี้เป็นคดีที่สารทุจริต
อาญาประพฤติมิชอบ

เพราะว่าคดีหนึ่งห้าเจ็ดตำรวจหกนายเนี่ย
ต้องไปขึ้นที่ศาลทุจริต
ภาคเจ็ด อันนี้เราที่แจ้งคือกองปราบไปแจ้ง
ไม่ครับชุดสืบสวน ไปแจ้งที่สภเมืองนครปฐม ชุดสืบสวนไป อ่า
อำนาจศาลพิจารณาก็อยู่ที่ ศาลทุจริตภาคเจ็ด
จนเรารวบรวมพยาหลักฐานชุดสืบสวนเนี่ยทั้งชุดเนี่ยก็รวบรวมพยาหลักฐานแล้วเห็นว่า
ทั้งเรื่องคดีฆ่าทั้งเรื่องตำรวจหกคนช่วยเหลือ
ทั้งเรื่องประชาชนอาจจะให้การสนับสนุนที่ตำรวจช่วยเหลือ
ว่าจะเป็นการซุกซ่อนปืนหรือว่าไปทำลายกล้องวงจรปิดอะไรต่างเนี่ย
นะครับความจริงแล้วมันเป็นเหตุการณ์เดียวกัน
เหตุการณ์ที่ยิงสารวัสสิวเหตุการณ์ที่ช่วยกันทำลายพยาหลักฐาน
เหตุการณ์ที่ช่วยซุกซ่อนเป็นเรื่องเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคดีฆ่าหรือหนึ่งห้าเจ็ด
วันที่สิบสี่ อีกแค่ไม่กี่วันเอง เห็นว่าเป็นเรื่องเดียวกันแล้ว ครับ
ทางสทชทางชุดคณะทำงานทั้งหมดเห็นแล้วว่า
ควรที่จะ ส่งมาที่กองปราบให้มีอำนาจ
ให้กองปราบมีอำนาจสอบสวนฝ่ายเดียวตามคำสั่งตลที่
ที่ ท่านผู้จัดการตำรวจแห่งชาติตอนปีหกห้าเนี่ยเป็นคนออกคำสั่งไว้

ตอนค่ำเจ็ดกันยาเนี่ย ไอ้คดีหลักเนี่ยคือคดียิงตำรวจตายเนี่ย อันนี้โอนมาให้กองปราบแล้ว โอนคดีฆ่ามาแล้ว ครับ ใช่ครับ
แต่พอเขาไปไล่อีกสองสามวันต่อมาพบว่ามันมีเรื่องของตำรวจไปช่วยเหลือผู้ต้องหา
หรือตำรวจช่วยไม่ช่วยระงับเหตุไม่ช่วยคนเจ็บหรือช่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
พอไปเจอพวกนี้เพิ่มสิบสี่กันยาสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยให้โอนทั้งหมดเลย

ให้โอนคดีผู้ต้องหาหกคน ที่ช่วยเหลือหรือซุกซ่อนพยานหลักฐานเนี่ยมาที่กองปราบ
ที่ช่วยกำนันนกกับนองท่าผา ให้โอนเรื่องนี้มากองปราบด้วย ใช่ครับ ใช่
แล้วแล้วตำรวจ สิบสามนายที่ว่าช่วยคนเจ็บหรือไม่ช่วย ระงับเหตุหรือไม่ระงับเหตุ
อยู่ในที่เกิดเหตุไหมอะไรอันนี้ก็โอนมาด้วยไหมฮะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง อันนี้เราเราเราอยู่ระหว่างอันนี้เรายังไม่เป็นคดีเราอยู่ระหว่างสืบสวนตรวจสอบอยู่
แต่ว่าแต่ก็ให้กองปราบมามาทำด้วยไหมฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม ใช่ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ